สุราธานีมีเหมือนกันคุณผู้ชมอันนี้เป็นลมแรงนะ
คู่สามีภรรยาเขานั่งกินข้าวอยู่ในบ้านพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต
ก็นั่งกินอยู่แต่ลมมาพืดพืดพืดแรงมาก
ทุเรียนที่ปลูกไว้ในบ้าน มันทับหลังคาลงมา
กิ่งไม้อะไรอะห่างจากตัวเข้าไปก้าวเดียวอะเกือบโดนครับ
แต่บ้านเนี่ยพังเลยบ้านเลขที่ เก้าสิบแปดทับหนึ่งหมู่เจ็ดซอยจำรัดอำเภอชายาที่สุราชครับ
บ้านของพี่สุชีพวิชาชาญโอ้โหดูสภาพเลยคุณผู้ชมฮะ
ที่พังขนาดนี้เพราะต้นทุเรียนสูงตั้งยี่สิบเมตร
ทับหลังคากระเบื้องนี่แตกกระจัดกระจาย
โอ้โหนี่โซฟา น่าจะไม่ได้ใช้แล้วล่ะฮะ
เหตุเกิดตอน สิบห้านาฬิกาครับเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย
เจ้าของบ้านก็คือพี่สุชีพเนี่ยบอกว่านั่งกินข้าวอยู่กับแฟนในบ้าน
ระหว่างนั้นฝนตกหนักลมแรงเสียงดังคลืนคลืนคลืน
ไอ้ต้นทุเรียนอายุกว่าสามสิบปีนะปลูกไว้ในสวนมันล้มฟาดหลังคามาเลย

กระเบื้องหลังคาก็แตกระจายครับไอ้เศษกระเบื้องกิ่งไม้ตกมากลางบ้านห่างจากเขากับแฟนแค่หนึ่งก้าว
ตอนนั้นตกใจมากพากันวิ่งหนีออกจากบ้านก่อน
โชคดีว่าบาดเจ็บแค่เล็กน้อยนี่ผลทุเรียนตกพื้นเลย
ไอ้พวกเศษกระเบื้องเศษ ไม้ที่กระเด็นใส่ก็ ค่ะ

ส่วนบ้านเนี่ยก็เสียหายทั้งหลังนะอ้าวพี่พี่ทำไงอะพี่สุชีพตอนนี้ต้องไปอยู่บ้านญาติก่อน
แล้วหลังเกิดเหตุครับนายอำเภอชัยยาอย่างนายชาวลิตเนี่ย
พร้อมกับผู้นำท้องถิ่นครับนี่ให้กำลังใจ
เอาถุงยางชีพพระราชทานมามอบ ให้แล้วก็มาดูความเสียหายเพื่อจะทำการช่วยเหลือต่อไปครับ ค่ะ
ข่าวต่อไปนี้อยากจะให้ชาวบ้านสังเกตแล้ว ก็รักษาสิทธิของตัวเอง ค่ะ ครับ
เวลาสังเกตว่าจะมีโครงการใหญ่ๆมาตั้งใกล้ๆบ้าน จะมีโครงการใหญ่ๆขยายกิจการ อ่า
จะมีการถมดินถมอะไรเนี่ยไปถามเทศบาลสิไปถามเขตก่อนสิ
ว่าเขามีการดำเนินการถูกต้องหรือเปล่านะครับถมที่นี่มีทางระบายน้ำหรือเปล่า
เพราะว่าที่ผมกำลังจะเล่าก็คือที่บุรีรำชาวบ้านเดือดร้อน
โรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่คุณผู้ชมจะขยายกิจการถมดิน
นี่สูงขึ้นมาประมาณเมตรหนึ่งอะ แล้วบ้านรอบๆอะ
บ้านรอบก็ต่ำกว่าสิครับคุณผู้ชม ต่ำกว่าคราวนี้ฝนตกสิครับ
เป็นแบบเนี้ยถ้าคุณผู้ชมอยู่ไหวไหมอะ นี่คือหมู่สองนะครับ
บ้านมะค่าตะบนชุมเห็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำเดือดร้อนสิครับ
อย่างที่ผมเล่าไปครับโรงพยาบาลซื้อที่เพิ่มประมาณ
แปดไร่โอ้โหแปดไร่หลังโรงพยาบาลขยายมานะครับ
ถมดินได้เดือนแล้วถมดินสูงขึ้นมาประมาณเมตรหนึ่ง
คุณผู้ชมดูสิครับ พอฝนตกน้ำมันลงนะฮะ
ลงไปไหนอะลงที่บ้านบ้านที่ต่ำมาดิปัญหานี้เกิดขึ้น
โอ้โหชาวบ้านนะครับยกมือปลกปลกเลย
ขอโรงพยาบาลแก้ปัญหาวางท่อระบายน้ำหน่อยเถอะ
ให้มันเชื่อมกับท่อระบายน้ำเดิม ไม่เป็นผลครับ
ก็ยังมีการถมที่ปรับที่ไปแต่ทุกข์ของชาวบ้านเอาไว้ก่อน
นางสาวคณิตถาไกรศรีชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่า
โอ้โหนักข่าวนี่มายืนให้ดูเลยว่ามันสูงแค่ไหน
แล้วตรงนี้น้ำขังวันไหนฝนตกหนักนะนะครับน้ำมันไหลเข้าบ้านชั้นล่างเลยนะ
ข้าวของเสียหายแจ้งเทศบาลเทศบาลก็มาช่วยสูบน้ำออก
แล้วบอกว่าอยู่ระหว่างรองงบประมาณปีหน้ารอได้ไหม
เพื่อจะวางท่อระบายน้ำในเบื้องต้นชาวบ้านไปซื้อท่อระบายน้ำมากันเองครับ
แล้วขอให้เทศบาลเจอกันครึ่งทาง มาฉันออกตังค์เองเทศบาลมาช่วยวางท่อให้หน่อยนะครับชั่วคราว
แต่ถ้าฝนตกหนักมันท่วมครับเอาไม่อยู่
จากการสอบถามเทศบาลเมืองชุมเห็ดทราบว่าโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้นะครับ
เพิ่งจะยื่นขออนุญาตถมที่ดิน แต่ไม่มีการยื่นแบบขอวางท่อระบายน้ำนะครับ อืม

ชาวบ้านก็เลยวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยแก้ไขปัญหานี้
ไม่เช่นนั้นจะเดือดร้อนจะต้องรอให้หมดฝนหรือไงนะครับ
ยังไงโรงพยาบาลนะครับถ้ามีแผนในการที่จะดูแลชาวบ้านอยู่แล้วก็